ต่อกันที่เรื่องราวของคู่รักคู่หวานในวงการบันเทิงที่เตรียม
จะเป็นว่าที่คุณพ่อคุณแม่มือใหม่นะคะ
อย่างคุณบี้ทัศภาคแล้วก็สาวกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์นั่นเองจ้า
ใช่แล้วค่ะซึ่งเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ
ก็มีกระแสข่าวฮือฮาว่าสาวกุ๊บกิ๊บเนี่ย
และล่าสุดทั้งคู่ก็จูงมือกันมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวอย่างเป็นทางการ
ขอโทษบรรดาแฟนที่ทำให้ผิดหวังนะคะ
แต่ทั้งคู่ก็ยืนยันว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเป็นสิ่งที่ดีค่ะ

กับเรื่องที่มันไม่ได้วางความพร้อม

และบี้ก็พี่ก็โตแล้วพี่ก็

พร้อมที่จะก้าวขึ้นมาชีวิตอีกสเต็ปหนึ่ง

มันเป็นเรื่องที่น่ายกย่อง
หรือว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้อง
คือกิ๊บจะบอกว่าทั้งหมดที่เราทำเนี่ย
เรารู้ว่าเราทำผิดประเพณีไทยที่ดีงาม
บางประการเราเราไม่ได้ทำครบถูกต้องทั้งหมดนะคะ
ก็เราก็คงจะต้องขอโทษเนาะ

ที่ อาจจะทำให้ใครหรือหลายคนรู้สึกว่า
ติดใจบางอย่างในสิ่งที่เราทำ

บี้ทำหน้าที่ของลูกผู้ชายได้ดีที่สุด
ณวันนี้ในสิ่งที่เขาเลือกที่จะทำ
แล้วก็ยอมรับแล้วก็เราไม่รู้สึกถึงการอยากเจอ

เราไม่รู้สึกว่าการที่เราท้องมีลูก

ทั่วบ้านทั่วเมืองเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา
ว่านางร้ายไซมินิกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์ตั้งคันได้สิบสัปดาห์
เป็นเหตุให้แฟนหนุ่มหุ่นล่ำบี้ทัศภาค
ต้องออกมายอมรับว่าข่าวลือนั้นเป็นความจริง

ทั้งคู่ก็ได้ออกมาแถลงข่าวอย่างเป็นทางการ
โดยเอ่ยปากขอโทษที่ทำให้หลายคนผิดหวัง
เพราะไม่ได้ทำตามประเพณีที่ถูกต้อง
แต่ทั้งนี้ยืนยันว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่ความผิดพลาด
จากทั้งคู่เตรียมสร้างครอบครัวด้วยกันแล้ว
ซึ่งต่อจากนี้ก็จะจัดพิธีแต่งงานแบบศาสนาคริสต์
ที่บทอสัมชันบางรักในวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมปีหน้า
และมีพิธีไทยพร้อมกับฉลองมงคลสมรสในวันที่ หก มีนาคมค่ะ
ซึ่งหลังจากที่ทราบข่าวว่าตั้งคันก็ได้ทำการตรวจอันเตอร์ซาวน์
โดยทายาทตัวน้อยก็แข็งแรงดีก่อนจะขอบคุณไปยังครอบครัว
ในวงการรวมไปถึงแฟนคลับที่แสดงความยินดีค่ะ
คือเรามีการวางแพลนไว้อยู่แล้วใช่ไหมคะคุณนี้
คือ อย่างอย่างที่วันทุกๆคนอาจจะได้ทราบว่าวันที่ผมขอกิฟเป็นแฟนตอนที่อยู่เกาหลี
จริง หลังจากนั้นผมก็ได้คุยกับกิฟต์แล้วว่ากลับมาเมืองไทยอยากจะขอคุณแม่กิฟต์ ขอมั่น อย่างไม่ได้เป็นทางการ
เราจะมีแต่งงานที่โบสถ์นะครับเป็นวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมนะครับ
มีแต่งงาน อ่าตอนสิบโมง ตอนสิบโมงค่ะ อืมใช่วันที่ยี่สิบสาม
เสาร์ที่ ยี่สิบสาม โบสถ์อสสัมชัญบางรักนะคะ
เพราะว่ากิ๊บเป็นคริสต์เป็นคาทอลิกกิ๊บจะต้องเข้าโบสถ์ก่อน
แล้วก็เราอาจจะมีปาร์ตี้ที่ทะเล
ซึ่งตอนนี้เรากำลังเลือกโรงแรมอยู่นะคะ แล้วก็ แล้วก็วันที่ หก มีนาคมครับ
จะเป็นงานแต่งงานของเราอย่างเป็นทางการนะครับ ค่ะ ก็มีพิธีสู่ขอมั่น
ฉลอง ฉลองสินสอดยัง ตกลงอยู่ ยังไม่ลงตัวเท่าไหร่
ขอบคุณนะคะที่รักกันแบบนี้แล้วก็มีแต่สิ่งดีให้กันแบบนี้
ก็ขอให้เอ็นดูหลานด้วยนะคะ

ก็ขอพักงานในวงการบันเทิงสามเดือน
หลังจากนั้นก็จะกลับมาลุยงานในวงการบันเทิงต่อค่ะ
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมก็สามารถติดตามบทสัมภาษณ์แบบเต็มของทั้งคู่ที่หวาน